อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ขวัญเอาอะไรมาฝากโดยเฉพาะจะพาคุณชนะไปที่แห่งนี้ค่ะ
ไปดูเมนค่ะคุณชนะไปกันนะคะ
ครับ อ่าไปดูกันค่ะเขาบอกว่าที่นี่ฮือฮากันมากที่จังหวัดชัยภูมิ
มีวัดแห่งหนึ่งค่ะทาสีเมนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
เห็นแล้วสีสันหวานแหววค่ะเป็นสีชมพู
อันนี้นะคะเป็นวัดที่จังหวัดชัยภูมิอย่างที่บอกชื่อว่าวัดสิริผลค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ชอบมาดูนะเขาบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ต้องเครียด
เป็นเมนสีชมพูหวานแหววค่ะและหลายคนก็ไม่คิดว่ามันคือเมนด้วย
สอบถามชาวบ้านคุณพรนะเขาเล่าแบบนี้ว่าคุณยายเนี่ยเคยเล่าว่า
เมนเผาศพที่วัดเนี้ยสร้างมานานแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้แหละ
ลมเนี่ยมันพัดแรงมากก็เลยเอาให้ทำให้ยอดเมนเนี่ยหักโค้นลงมา
วัดเขาก็เลยมีการบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ทาออกมาเป็นสีนี้เลย
นี่แหละค่ะสีชมพูหวานแหวว อะอันนี้ถามว่าทำไมต้องทาเป็นสีนี้
คุณพรบอกว่าคุณยายของคุณพรเนี่ยเคยเล่าว่าเขาบอกว่าอันเนี้ย
เป็นการแก้เคล็ดเมื่อก่อนเนี่ยจะมีชาวบ้านเนี่ย
เสียชีวิตติดต่อกันจนกระทั่งทางวัดเปลี่ยนสีเมน
ทาสีใหม่เป็นสีชมพูกลายเป็นว่าคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะ
การเสียชีวิตคนตายลดลงค่ะทางด้านของเจ้าวาดวัดสิริผลพระครูวิสุทธ์นะ
พระครูวิสุทธิ์บอกว่าทาสีเมนเป็นสีชมพูแบบนี้
เอาไว้เพื่อเตือนสติญาติโยมค่ะมาดูกันหน่อยว่าเตือนสติเรื่องอะไร
ก็แน่นอนว่าลดความโศกเศร้าให้กับญาติโยมที่ไปร่วมงานนะคะ
และจุดที่ตั้งของเมนเผาศพเนี่ยมันอยู่ติดกับชุมชนด้วย
โอ้โหชาวบ้านเนี่ยเขาต้องสัญจรถนนตรงนั้นเนี่ยผ่านไปผ่านมา
เวลาเห็นเมนตอนกลางคืนบางคนเขากลัวนะคะ
และที่สำคัญพอในนี้นะคะในวัดเนี่ย
มีสถานที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างน้อย
เวลาญาติโยมมาติดธุระมาติดต่อทำธุระอะไร
เขาก็ต้องมาจอดบริเวณตรงเนี้ยเวลาบางคนเห็นเมนอะ
ไม่กล้านะไม่กล้าจอดรถไม่กล้าลงจากรถก็มี
เพราะว่าความรู้สึกคืออุ้ยกลัวแต่พอทาเป็นสีนี้
ความกลัวลดลงทันทีและที่สำคัญเวลาญาติค่ะ
ที่นำศพผู้เสียชีวิตมาเผาที่นี่เขาบอกว่าอันนี้พระท่านบอกนะ
เจ้าอาวาสบอกว่าจะทำให้ญาติโยมเนี่ย
รู้สึกเศร้าน้อยลงค่ะ
เห็นชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าเดิมทีถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ
มันจะอีกสีนึงมันจะมีคนตายบ่อยติดต่อกัน
เอาจริงคุณผู้ชมคะอันนี้ก็เรียกว่า
เป็นหนึ่งไอเดียดีนะลดความน่ากลัว
คุณผู้ชมลองดูก็แล้วกันว่าพอเห็นเมนแบบนี้

เศร้าและความน่ากลัวให้เราได้หรือเปล่า
และบางคนเนี่ยที่เขามาร่วมงาน
เขาบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นการที่ทำให้รู้สึกว่า
การส่งดวงวิญญาณผู้ที่สู่ขิตแล้วเนี่ย
เห็นสีเมนแบบนี้ก็จะทำให้หายเศร้า
และดวงวิญญาณก็ยังไปสู่สุขติแบบไม่เครียดอีกด้วยจ้า